พาคุณผู้ชมไปช่วยกันดูหน่อยว่าเจ้าตัวตัวนี้ลักษณะมันเหมือนงู
ตกลงมันคือปลามันคืองูหรือมันคือตัวอะไรคะ
แม่เมือก เนี่ยหัวอยู่ฝั่งนี้หัวใหญ่ เมือกเต็มหมด
ต้องเอาปลานี่ถ้าข้าวปลาอื่นไม่ใช่ข้าวเลย เฮ้ ยคุณดู เฮ้อ น้อง ใบตอง
ตัวไร ว่าพลื้อ ว่าพลื้อผีเบา งูเหลือมเดี๋ยวมาดู
ตั้งใจดู ตัวเนี้ย ตัวอะไรไม่รู้คุณ ตัวอะไร
แต่ลักษณะมันคล้ายทั้งปลาไหมแล้วก็คล้ายทั้งงูด้วยไหม
มันเหมือนหมดเลยอะ มันเหมือนงูก็เหมือนเหมือนปลาก็เหมือน
ไม่รู้ว่าตัวอะไรกันแน่หนุ่มเจ้าของคลิปเขาก็สงสัยเหมือนกัน
เหมือนคุณชนะเลยว่าเฮ้ยตัวอะไรอะสิ่งมีชีวิตตัวเนี้ย
มันมาติดอยู่ในข้องดักปลาที่เขาดักปลาเอาไว้
สิ่งมีชีวิตตัวนี้สิ่งนี้เนี่ยนะมันมีรูปร่างแบบ
มีเมือกเหนียวๆ ตามลำตัวคุณ แล้วลำตัวนี่แน่นเลยนะ มีแบบมัสโซ มี มีกล้ามเนื้อล่ำๆอะ มัน อาจจะว่ายน้ำบ่อยแล้วดู คุณดูกล้ามเนื้อแน่นๆเลยนะ อุ๊ย เฮ้ย เออ มัส เซิล มันคงจะเข้าฟิตเนสบ่อย โอ้โฮเฮ้ย
ลักษณะคล้ายงูผสมกับปลาแล้วผิวมันอะสีสันมันอะ
ก็ดูแปลกแตกต่างจากงูที่เคยเห็นด้วยความแปลกก็เลยทำให้
หนุ่มคนนี้เขาถ่ายคลิปมาลงในติ๊กต๊อกเพื่อที่จะให้คนที่รู้
ได้มาคอมเมนต์ได้มาตอบไขข้อข้องใจหน่อยว่าสิ่งมีชีวิต
สิ่งนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ บอกพี่บ่าวเข้าไปที
พี่เบาฝั่งน้องนะคลิปนี้นะถูกเผยแพร่ออกไป
ชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลยทุกคนบอกว่า
สิ่งมีชีวิตสิ่งนี้มันคือปลาไหลมอเร่
ปลาไหลมอเร่ มันมาจากต่างประเทศแน่เลยชื่อไม่คุ้นเลย
มันคือปลาไหล่ที่ขนาดใหญ่คือชื่อมอเร่คุณคิดว่าจะเกิดในประเทศไทยไหมคะ
ไม่มันก็ต้องมาจากต่างประเทศสิ
คือถ้าเกิดว่าปลาไหลที่มันเกิดในประเทศไทยมันก็จะชื่อปลาไหลชนะอย่างนี้ค่ะ
ใช่อันนี้ไทยแน่นอน แต่นี่คือปลาไหลมอเร่คุณถามว่ามันเกิดต่างประเทศไหม

ถามทำไม เล่าให้ฟังอยู่ว่าปลาไหลเนี่ยมันคือปลาไหลมอเร่เป็นปลาไหลขนาดใหญ่
มันมีฟันแหลมคมฟันแข็งแรงและสีสันสวยงาม
ดิฉันเคยเห็นคนที่เขาเลี้ยงพวกปลาสวยงามหรือคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ในน้ำสัตว์แปลก
เขาจะนิยมเลี้ยงกันปลาไหลมอเล่แบบนี้นะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าจริงแล้วปลาไหล่ชนิดนี้เป็นสัตว์รักสงบ
แต่ถ้าโดนก่อกวนมันจะจู่โจมแบบดุดันเหมือนกันนะครับ
เอาอย่างนี้ คิดว่าปลาไหลมอเล่เนี่ยไม่น่าจะอยู่ในท้องน้ำทั่วไป
แต่อาจจะมีคนเลี้ยงถ้าเกิดว่าคุณเลี้ยงคุณเลี้ยงไม่ไหว
คุณอย่าไปปล่อยในท้องน้ำเลยคือสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเขามีชีวิตจิตใจ

แต่ต้องบอกว่าถ้าคุณตัดสินใจที่จะเลี้ยงสัตว์ชนิดไหนแล้ว
ดูแลเขาอย่างดีนะ
อย่างที่คุณชนะบอกว่ามันอาจจะไปทำลายระบบนิเวศหรืออะไรก็ได้
ยังไงก็ขอบคุณเจ้าของคลิปจากติ๊กต๊อกท่านนี้ด้วยนะคะ

ปลาไหล ปลาไหลมอเร่